มีหนึ่งคลิปที่เราเกริ่นเอาไว้ช่วงที่แล้ว

ใครเดินผ่านไปไปเที่ยวพัทยา
ไปเห็นนางรำสวยที่ไหน

อย่าได้รีอาจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายลงถ่ายรูปเขาเด็ดขาด

เขาใช้เวลาแต่งตัวนาน
จะมาให้ถ่ายฟรีเฉยมันไม่ได้

นี่แต่งตัวมาเนี่ยแต่งมานานไม่ได้ให้ถ่ายฟรี ขอโทษค่ะขอโทษ

แต่งตัวเนี่ยแต่งตัวมานาน

คือตอนตอนยืนตอนยืนอยู่เฉยก็ดูอ่อนน้อม

ที่เป็นถนนคนเดินเหมือนกันบางลา
ก็มีนะเขาก็จะมีที่เป็นแต่งตัวแบบ
ฝรั่งฝรั่งดูเหมือนแต่งตัวเป็นนางโชว์แบบนั้นเหมือนกัน
อันนั้นก็ถ่ายรูปคิดเงินเหมือนกันนะ
แต่อันนี้จากฟังเสียงเรายังไม่มั่นใจเป็นผู้หญิงหรือเปล่า

คือนี่แหละค่ะนางรำคนนี้เขาก็ลำ
แล้วพอถูกถ่ายปุ๊บพอเธอเห็นเธอก็เดินปรีเข้ามาเลย
เธอก็เลยต้องเอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็เขียนบอกว่า
โปรดระวังถ้าเจอนางรำคนนี้อย่าถ่ายรูปถ่ายคลิป
พอเห็นเรายกโทรศัพท์ขึ้นมานางก็เดินตรงริ้วมาว่าเราเลย
ด้วยความกลัวก็เลยรีบบอกขอโทษค่ะ
คือก็ถ้าพูดดีก็จะควักตังค์ให้อยู่นะ
ตามคลิปเลยน่ากลัวมาก
แฮชแท็กทวิตดีคนรีน้อยแฮชแท็กพัทยา
เอาจริงนะสมมุติว่าคือพูดดีกับนักท่องเที่ยว
แบบเสียน้ำใจแบบอะไรอย่างนี้แบบคือผมไม่รู้จะหาคำไหนอธิบายเนอ
หมายถึงว่าบริจาคได้นะคะหรือว่า
หรอกก็บอกเขาไปตรงเลยว่าขอโทษนะคะ ถ่ายรูปแล้วขอ คิดเงินค่ะ
ถ้าจะถ่ายภาพถ้าจะถ่ายภาพมีค่าถ่ายภาพนะคะแบบนี้ก็คือบอกเขาไปตรงอะนะคะ
ซึ่งพอคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปปุ๊บคนมาคอมเมนต์เพียบเลยค่ะ
บอกโอ้เจอมาแล้วเหมือนกันแค่ยกโทรศัพท์ถ่ายรูปปกติเนี่ย
แค่แพลนคือบางทีเดินแล้วก็แบบเหมือนแพลนบรรยากาศ
ไม่ได้เจาะจงเขาก็หยุดรำแล้วก็มองค้อนมาเหมือนกัน
บางคนบอกว่าเอ๊ะอันนี้อ่านได้ไหมนะ
เขาบอกว่าอันนี้มันถือเป็นการ หากินมีการเสียค่าที่
ให้กับเจ้าหน้าที่หรืออะไรหรือเปล่าอันนี้เขาเขียนมานะคุณผู้ชม
ฉันไม่ได้พูดเองแต่มีคนเคยเจอเยอะเหมือนกันนะมีคือเอาเอาพูดตรงตรงนะคะ
อันนี้ไม่ใช่เพิ่งมีนะคะมันมีมานานแล้วอย่างที่บอกว่า
ฉันเคยไปเที่ยวภูเก็ต ไปบางลาอย่างนี้เจอก็เจอเหมือนกัน
เราก็เห็นว่าเออก็ดูสวยว่าจะถ่ายแต่ก็ดีนะไม่ยกขึ้นมาถ่าย
เพราะว่าเหมือนเพื่อนที่อยู่แถวนั้นเขาก็บอกไงว่าแก้แก้ไม่ได้นะคิดเงิน
แนะนำให้ติดป้ายไว้เลยครับก็คือแบบติดป้ายไว้เลยภาพละยี่สิบสิบบาทอะไรก็แล้วแต่
แบบถ้าถ่ายภาพมีค่าถ่ายภาพนะคะอะไรอย่างนี้ก็บอกไปตรง
นะครับเพราะว่าไปพูดอย่างนี้ก็ยิ่งคนอเมริกาถ่ายไปอีก เขาก็ตกใจแหละว่าอุ้ย
มันมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ค่ะ ตรวจสอบกันหน่อยละกัน